ขณะที่อีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ไทยก็เก็บได้สามคะแนน
ชนะมาเลเซียไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งค่ะ
ทีมชาติไทยก็ลงเล่นนัดที่สองพบกับมาเลเซีย
ที่แพ้อุซเบกิสถานมาในเกมแรก ศูนย์ประตูต่อห้า
แต่ว่าหลังจากนั้นนาทีที่ สิบห้า นะคะ เป็นมาเลเซียที่ตามตีเสมอค่ะ

หลังจากนั้นประตูก็ไหลค่ะนาทีที่สิบเก้านะคะพรมงคลศรีทรัพย์แสงค่ะ
ก็ยิงให้ไทยหนีมาเลเซียเป็นสามประตูต่อ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
ครึ่งหลังเกมยังคงเป็นของทีมชาติไทย
และก็มาได้ประตูที่สี่จากวรุษหลังซามาแอล
ต่อมานาทีที่ ยี่สิบหก ค่ะ ก็มาได้อีกหนึ่งประตูนะคะ จากอภิวัตรแจ่มเจริญค่ะ ห้าหนึ่ง ไทยนำ
หลังจากนั้นในช่วงท้ายเกมนะคะ
เป็นมูฮัมหมัดอุสมานมูซาค่ะที่ยิงสองประตูให้กับทีมชาติไทยในนาทีที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห
สุดท้ายไทยก็เลยชนะมาเลเซียไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง

ขณะที่มาเลเซียแพ้รวดสองนัดยังไม่มีคะแนน
อีกหนึ่งคู่นะคะอุซเบกิสถานกับอังกฤษเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
โดยเกมการแข่งขันนัดสุดท้ายนะคะก็จะแข่งขันกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ
อังกฤษเจอกับมาเลเซียนะคะถ่ายทอดสดผ่านทางยูทูปไทยรัฐเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ส่วนทีมชาติไทยค่ะจะเจอกับอุซเบกิสถานนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ